ดูเรื่องของแวดวงกีฬานะคะ ก็มีอดีตนักฟุตบอลชาวต่างชาติ
ที่เคยเล่นฟุตบอลอยู่ในประเทศไทยค่ะ แม้ว่าเวลานี้จะย้ายไปเล่นในต่างประเทศแล้วก็ตาม
แต่ยังคงระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวราชการที่เก้า
และยังสามารถร้องเพลงสันเสริญพระบารมีได้อย่างชัดถ้อยชัดคำค่ะ
นักเตะคนนี้นะคะก็คือจอห์นแมรี่อูเซียกูบูนัมศูนย์หน้าชาวแคเมรูน
เคยค้าแข้งกับสโมสรกระบี่ เอฟ ซี ในดิวิชั่นหนึ่ง โดยในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
มีภาพของจอห์นแมรี่อูเซียกูบูนัมถูกแชร์ในโลกออนไลน์
หลังจดเนื้อเพลงสรรเสริญพระบารมีลงสนามฟุตบอล
และร้องด้วยความซาบซึ้งก่อนการแข่งขันที่ทีมต้นสังกัดลงสนามค่ะ
ก็เลยทำให้เกิดกระแสชื่นชมอย่างกว้างขวาง
หลังจากนั้นในฤดูกาลถัดมา จอห์น แมรี่ย้ายไปเล่นในลีกเซอร์เบีย
ปัจจุบันค้าแข้งอยู่ในลีกสโลเวเนียค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีมีโอกาสพูดคุยกับผู้ที่เป็นนักฟุตบอลรายนี้นะคะ
และได้รับคำตอบว่าเขารู้สึกเสียใจไม่แพ้ชาวไทย
เพราะในความคิดของเขาในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเป็นที่รักของปวงชนชาวไทย
ท่านรักปวงชนชาวไทยมากกว่าตัวพระองค์ท่านเอง
และทุกครั้งที่เขามีโอกาสได้ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
หรือสดุดีมหาราชา ก็จะน้ำตาไหลทุกครั้งด้วยความซาบซึ้งค่ะ